ลายกรวยเชิงหรือกรุยเชิงเป็นลายรูปกรวยใช้ตกแต่งเชิงหรือขอบนอกสุด
เช่นชายผ้าโคนเสาและปลายเสา
รวมทั้งเชิงขอบคานบนเพดานโบสถ์และวิหาร
กรวยเชิงจะมีลักษณะคล้ายลายบัวที่ยืดยาวออกไปตามความต้องการหรือตามขนาดของพื้นที่
ตัวลายเป็นรูปกลวยปลายแหลมวางเรียงต่อกันแต่ต้องให้ยอดปักลงล่าง
ลายกรวยเชิงเป็นแม่ลายที่ใช้ประกอบลายอื่นใช้กันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน